เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูคดีที่คนร้ายใช้อาวุธปืนลูกกรดจุดสองสองแบบติดกล้องเล็งนะคะ
ในการลอบยิงอดีตนายกอบตในพื้นที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
งานนี้กระสุนเจาะที่อกซ้ายบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการขยายผลคาดว่าปมเหตุมาจากเรื่องการเมืองแล้วก็ปัญหาความขัดแย้งส่วนตัว
ตำรวจฟันธงนะคะว่าคนร้ายเป็นมืออาชีพ เพราะว่ามีการเลือกใช้ปืนยาวขนาดเล็กความแม่นยำสูง
แล้วก็เสียงเงียบในการก่อเหตุหวังสังหาร เรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
เช้าวันที่ สิบห้า มีนาคมตำรวจภูธรหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รุดไปตรวจสอบเหตุยิงกัน
ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบึงนครที่นั่นเป็นบ้านชั้นเดียวเหตุเกิดบริเวณเล้าไก่หน้าบ้าน
พบรอยเลือดหยดเป็นทางมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองหรือลูกกรดตกอยู่หนึ่งปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
คนเจ็บคือนายเสริมคึกฤทธิ์เต็มฟองอดีตนายกอบตบึงนครวัยห้าสิบสามถูกยิงชนิดแม่นราวจับวาง
มือปืนเหนียวไกยิงหนึ่งนัดกระสุนพุ่งเจาะเข้าที่เหนือราวนมซ้ายทะลุชายโครงขวาอาการสาหัส
พยานที่เป็นคนในบ้านบอกขณะนายเสริมกำลังให้อาหารไก่ถูกคนร้ายซึ่งซุ่มอยู่บนเนินเขาใช้ปืนยาวติดกล้องเล็งยิงใส่จนล้มฟุบ
งานนี้ชุดสืบสวนและกองพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่แกะรอยไล่ล่าวงจรปิดและดูจุดซุ่มยิงพบว่าที่นั่นเป็นสวนยางพารามีลักษณะเป็นเนินเขาห่างจากเล้าไก่ไปเพียงแปดสิบเมตร
จากการตรวจสอบวิถีกระสุนพบจุดซุ่มยิงอยู่บริเวณพงหญ้าใต้ต้นยางพาราที่นั่นมีร่องรอยการนั่งพักรอลงมือพบซองยาเส้นพร้อมไฟแช็กตกอยู่จึงนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะมีมาไม่ต่ำกว่าสองคนมาดูลาดลาวล่วงหน้า สองถึงสาม วันเมื่อรู้ความเคลื่อนไหวของเหยื่อต้องออกมาให้อาหารไก่ในทุกเช้าจึงล็อกเป้า
เลือกใช้ปืนยาวจุดสองสองติดกล้องเล็งที่มีความแม่นยำและมีเสียงเบาหวังสังหาร
และจากการเดินเท้าสำรวจบนภูเขาพบคนร้ายเดินทางมาโดยรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นำมาจอดไว้หลังเขาก่อนเข้าประจำจุด
ตำรวจฟันทงว่านี่คือมืออาชีพสุจิตราบุตรศาสตร์หลานสะพ้ายของนายเสริมให้การ
บอกปกติน้าจะตื่นแต่เช้ามาให้อาหารไก่ทุกวันเช้าเมื่อวานจู่ๆน้าวิ่งมาที่บ้านตะโกนเรียกให้ลูกชายออกมาช่วยให้ลูกเอาปืนมาให้จากนั้นก็ยิงขู่คนร้ายไปหนึ่งนัดก่อนล้มฟุบ
ปมเหตุมุ่งไปที่เรื่องการเมืองเป็นอันดับแรกเพราะนายเสริมเพิ่งรับหน้าที่ให้เป็นหัวคะแนนให้กับสสพรรคพลังประชารัฐ
ในอดีตเขาเคยเป็นนายกอบต.บึงนครเจ็ดสมัยหลังพ้นตำแหน่งก็หันมาทำอาชีพเกษตรกรเลี้ยงไก่ญาติยืนยันไม่เคยมีปัญหากับใคร
หาเสียงธรรมดาค่ะเดินขอหาเสียงธรรมดาว่าพักนี้ เรามีเราช่วยประชาชนแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเขาทำงานทีมเดียวกันมานานน่าจะประมาณนี้ค่ะ เป็นเป็นใครที่มาขอให้ช่วย หนู อันนี้ก็
ที่นายอาทิตย์ซึ่งเป็นหลานชายก็ยืนยันน้าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
เชื่อว่าคนร้ายเตรียมการมาเป็นอย่างดีปักหลักอยู่นานเพื่อรอจังหวะลงมือ
คดีนี้ตำรวจยังเดินหน้าตามล่ามือปืนเพื่อใช้เป็นกุญแจดอกสำคัญ
ในการต่อจิ๊กซอต่อไปถึงตัวผู้บงการ
เปิดฉากอุณหภูมิร้อนทางการเมืองด้วยเสียงปืนมุ่งสังหาร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน